ตามความคืบหน้าคดีนี้ค่ะที่เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ลูกฆ่าแม่
โอ้โหฆ่าแม่แท้ สาเหตุก็คือลูกเสพยา
เมายาจนหลอนแล้วก็คลุมคลั่งคิดว่าแม่ไปจ้างคนมาฆ่าตัวเอง
ก็เลยฆ่าแม่ซะก่อนเลยโอ้โหคือเอาเสียมทุบหัวแม่
เอามีดพระฟันแม่เนี่ยนะคะจนแม่เสียชีวิตนะคะ
วันนี้ทางตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะตำรวจสพ.
หนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นคุมตัวนายภัยบูลบุราณศรีอายุสี่สิบเก้าปี
ไปสอบปากคำเพิ่มนะคะเพราะว่าไปก่อเหตุแบบอื้อหือ
โหดเยี่ยมเมื่อวานนี้ฆ่าแม่แท้ของตัวเองอะ
คุณแม่ป้อนบุราณศรีคุณแม่อายุเจ็ดสิบแปดแล้วอะค่ะ

บอกว่าเสพยาบ้าไปเม็ดหนึ่ง
หลอนคิดว่าแม่จ้างคนมาทำร้าย
แล้วก็อ้างว่าที่ผ่านมาเคยไปทำงานต่างประเทศ
ส่งเงินให้แม่ตั้งห้าหกแสน
แล้วก็กลับมาอยู่บ้านกับแม่มาขอเงินแม่ใช้จ่าย
แล้วก็ให้แม่ไปขอผู้หญิงให้แต่แม่ไม่มีอ้างว่าเอาเงินแต่งเมียให้น้องไปหมดแล้ว
เหลือเงินสามร้อยเขาอ้างแบบนี้ อ้างว่าประเด็นนี้เลยโกรธแม่
เคืองแม่มาตลอดฝังใจ แล้วก็คิดว่าแม่จะเอาคนมาทำร้าย
จะเอาคนมาฆ่าตัวเองด้วยความเมาหลอนนะคะคุณผู้ชม
เมื่อวานเนี้ยนายภัยบูลต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินกินอิ่มนะ
แม่ก็นั่งมัดกระสอบถ่านอยู่ใกล้ๆอยู่ดีฆ่าแม่เลย
คือตอนรับสารภาพเขาอ้างว่าก็คิดว่าแม่จะจ้างคนมาฆ่า
ชิงฆ่าแม่ซะก่อน เอาเสียมตีท้ายทอยแม่ไปครั้งหนึ่งค่ะ
นี่ค่ะแม่สลบเอามีดพระฟันซ้ำอีกสามรอบคุณผู้ชม
เนี่ยก่อเหตุเสร็จเดินไปบอกน้องสาวที่บ้านอยู่ใกล้
บอกว่าฆ่าแม่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ค่ะ ครับ
วันนี้เราส่งคุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราไปคุยกับน้องสาวผู้ก่อเหตุนะคะ
แหลมขวานอกอายุสี่สิบหกปีก็เล่าให้ฟังว่าหลังเกิดเหตุนายภัยบูลลากร่างแม่มาหน้าบ้าน
ตะโกนเรียกชาวบ้านให้มาดูผลงานของตัวเอง ว่าตัวเองฆ่าแม่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยืนล้างเสียมล้างมีดที่เปื้อนเลือดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วกลับไปโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่องอยู่ในบ้าน
ชาวบ้านเลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านรีบแจ้งตำรวจค่ะ
น้องสาวคนก่อเหตุบอกว่าทุกคนในครอบครัวเสียใจมาก
ทำไมถึงฆ่าแม่ได้ลงคอยืนยันว่าแม่ไม่เคยคิดจะมาจ้างใครไปฆ่าไปแกล้งลูกชายตัวเองหรอก
ลูกเนี่ยหลอนยาเสพติดแล้วก็คิดฆ่าแม่อยู่ตลอดเวลา

บอกว่าก็อยู่กับผู้ตาย
ซึ่งมีศักดิ์เป็นย่ามาตั้งแต่ตัวเองเล็กนับถือเป็นแม่เลยค่ะ
เพราะว่าเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เด็กปกติก็อยู่บ้านกับย่านี่แหละ
นายภัยบูลเพิ่งกลับมาอยู่ได้สามเดือน มาอยู่สามเดือนทำร้ายเลย
แล้วนายภัยบูลชอบพูดคนเดียว กูจะฆ่าแม่กูจะฆ่าแม่บ่นอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
หลานสาวของผู้ตายบอกว่าทำใจไม่ได้มาเห็นสภาพย่าเนี่ยมันเป็นภาพที่สะเทือนใจมากนะคะ ตกใจค่ะ มีอะไรจะบอกกับคุณย่าบ้างไหมคะถ้าเกิดว่าเขาได้ยินอยู่ บอกคิดถึงย่าทำไมทำไมย่าไปเร็วขนาด
นี้ ดีกับเราทุกอย่าง ดีทุกอย่างบอกสอนตลอดโกรธ แม่แท้ๆมันทำได้ลงโก
ตำรวจสพนสองห้องแจ้งข้อหานายภัยบูลข้อหาฆ่าบุพการี
และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้านะคะโดยผิดกฎหมาย
ส่งตัวฝักขังที่ศาลจังหวัดพลเรียบร้อยแล้วนะคะ
แม่บอกคนมา ทำไรมาฆ่าครับ
ครับ ผมก็ขาบ่ลง เป็น
ฟังสองสามอาทิตย์แล้วผมขาไปลง
เสียใจบ่อ้ายสิกับสิ่งที่ที่เฮ็ดลงไป เสียใจบ่แม่เฮานี่แหมเลี้ยงเฮามาจนใหญ่จนคุมื้อนี่แหมอ้ายสี่สิบกว่าปีแล้วนี่อ้ายเอ่อคือหมายความว่าเฮารู้สึกว่าเฮาเฮ็ดผิดบ่อยากไปขอขมาศพแม่เฮาบ่อยากขอโทษพี่น้องเฮาบ่จ้า แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีคนดูแล
ความปลอดภัยให้บ่ถูกประชาทัณฑ์
อยากไปบ่ ก็ ผมก็อยากไปอยู่
Sao mình cứ tiền tài quất rồi.
เนี่ยค่ะมาสำนึกก็สายไปซะแล้วอะมาร้องไห้ตอนนี้คุณแม่ก็ไม่ได้ฟื้นกลับมา